คุณผู้ชมคะพาไปที่สกลนครค่ะที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
มีผู้หญิงเขาบอกว่ามีผู้ชายคนนึงแอบส่องเข้าไปในห้องน้ำหญิง
ครับแล้วเขาก็แจ้งเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนนี้หนีมา
มาหลบอยู่ที่พุ่มไม้ข้างข้างห้องน้ำหญิง อ่า
พอตำรวจมาถึงเขาก็รู้แล้วแหละว่าคนนี้
ผู้ชายคนนี้นี่แหละที่ไปแอบส่องในห้องน้ำหญิง
ทำทีเป็นหลับทำทีเป็นเมาหลับหลับลึกปลุกเท่าไหร่
ก็ปลุกไม่ตื่นดูสิ ตำรวจตีก่อนแล้วพลิกตัวก่อนแล้ว
ยกแขนก่อนแล้วแกล้งหลับ ทำเป็นแบบหูผมหลับเมา
ไม่รู้เรื่องเลยไม่ได้ไปส่องอะไรใครผมเมาหลับอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้ว
นี่ค่ะดูสิตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งสพเมืองสกลนคร
ก็พยายามไปเรียกเนี่ยค่ะ ปั๊มน้ำมันตรงนี้อยู่ริมถนนนิตโยนะคะ ครับ
อำเภอเมืองสกลนครนะคะชาวบ้านเขาช่วยกันจับผู้ชายคนนี้
ผู้ชายคนนี้ก็นอนอยู่ที่ข้างห้องน้ำนี่แหละค่ะ
แล้วทำทีเป็นหลับทำทีเป็นไม่รู้เรื่อง
ปลุกก็ไม่ตื่นตำรวจมาถึงปลุกก็ไม่ตื่น
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายวีรเดชอายุสี่สิบสี่นะคะ
ก็อ้างว่าเปล่าผมเปล่าไม่ได้แอบดูใครในห้องน้ำ
เมาหลับอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วแต่ผู้เสียหายเขาบอกคนนี้แหละ
ผู้เสียหายก็พาไปดูจุดที่เกิดเหตุค่ะห้องน้ำหญิงนะคะนี่นะคะ
อยู่แปดห้องตอนเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยก็ล้างมือมองกระจก
เห็นว่ามีผู้ชายยืนอยู่ที่พุ่มไม้
แล้วก็เดินตามออกมาใกล้กับจุดที่ล้างมือ
ผู้ชายคนนี้ทำท่าจะเดินมาหาเธอเธอกลัวเธอก็เลยเข้าห้องน้ำ
ห้องที่สองค่ะผ่านไปสักพักหนึ่งได้ยินเสียงผู้หญิงกรี๊ดดังเลย
เสียงกรี๊ดดังออกมาจากห้องน้ำห้องที่หนึ่งห้องใกล้กัน
ก็รีบออกมาดูอ้าวก็เห็นผู้ชายคนนี้วิ่งหนีออกไป
แล้วไปหลบอยู่ที่พุ่มไม้เธอก็เลยไปตามแฟนให้มาช่วยนะคะ
มาช่วยตามหาผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ก็เดินออกมาจากพุ่มไม้
ชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวแต่ผู้ชายคนนี้ทำเป็นล้มตัวลงไปนอน
แล้วหลับไปเลยครับชาวบ้านเรียกก็ไม่ตื่นทำยังไงก็ไม่ตื่น
ตำรวจมาก็ยังไม่ยอมลุกแต่ตำรวจก็ต้องทำทุกอย่าง
จนยอมลุกขึ้นมาแล้วก็พาตัวไปสอบสวนนะคะที่โรงพักนะคะ
ผู้หญิงคนที่เป็นผู้เสียหายบอกว่ากำลังปลดกระดุมจะถอดกางเกงอยู่แล้วเชียว
เห็นเหมือนมี เส้นผมสีดำของคนนะคะ ลอดผ่านช่องด้านล่างของประตู
เห็นผมห้อยลงมาก่อนแล้วเห็นหน้าผากเห็นลูกตาค่อยห้อยหัวลงมา
ส่องดูจากช่องข้างล่างอะค่ะเธอก็ตกใจกรี๊ดเลยนะคะ
พอเปิดประตูออกมาแฟนนุ่มก็รีบมาช่วยแต่นายวิรเดชคนนี้อ้างว่าไม่ได้มีเจตนา
ลวนลามอะไรนะไม่ได้มีเจตนาจะอนาจารย์อะไรด้วยผมเมาผมขาดสติ
นี่คือข้ออ้างเขานะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย
เปรียบเทียบปรับแล้วก็ปล่อยไป ครับ